ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมกันต่อเนื่องนะครับก็
ที่สำคัญคือเรื่องของพละกำลังเรื่องของความฟิตเนี่ย
มาโน่นี่เน้นเป็นหลักเลยนะครับ

นะครับการฝึกซ้อมเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วครับ ครับ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็ฝึกซ้อมต่อเนื่องครับ

แล้วก็สิบเก้ามิถุนายนพบฮ่องกง

การฝึกซ้อมเมื่อวานเน้นไปที่การเสริมสร้างกำลัง
ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ

เพราะว่ายังขาดผู้เล่นอีกสามรายนะครับ

มองว่ากองกลางในทีมมีคุณภาพหลายคนเลยนะครับ
อยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่โค้ชด้วยจะเลือกใช้งานใคร
ให้เหมาะสมกับแท็กติกมากกว่านะครับไปฟังเสียงของเจ้านิวครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ โค้ชมาโน่เองก็
เน้นเรื่องความฟิตเป็นหลักครับก็ยังไม่ได้ลงแท็กติกมาก
เพราะว่าเรายังขาดผู้เล่นอีกสามลายที่ยังไม่มา

แต่ว่าในเรื่องความฟิตเราก็ใส่ในการฝึกซ้อมในทุกวันอยู่แล้วครับ
ก็จริงมีหลังจากนัดชิงก็มีเวลาพักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
แล้วก็ได้กลับมาซ้อมก็ถือว่าร่างกายยังสมบูรณ์อยู่ครับ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่าน้องที่ได้ขึ้นมาชุดใหญ่
ก็ใส่ในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
เพื่อที่โชว์ศักยภาพออกมาในการอุ่นเครื่องในสองนัดนี้ครับ
ก็จริงก็ทุกคนมีคุณภาพหลายคนครับ
ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วก็อยู่ที่โค้ดมาโน่เอง
ที่จะเลือกใช้ในในนักฟุตบอลคนไหนในในในสองนัดนี้มากกว่าครับ
ส่วนทางเจ้าเต้พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมากุล
อีกหนึ่งกองกลางของทีมก็บอกว่า
เพิ่งหายจากการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาติดทีมชาตินะครับ
ก็พยายามจะเรียนรู้แท็กติกของมาโน่ให้มากที่สุดครับ
เป้าหมายไม่มีสิ่งอื่นนอกจากต้องการคว้าชัยให้ได้ทั้งสองเกม
เพื่อเรียกความมั่นใจให้ได้นะครับไปฟังเสียงเจ้าเต้นครับ
ก็เหมือนได้เพิ่งหายจากการบาดเจ็บแล้วกลับมา

ตอนนี้ก็ทางทีมงานสตาร์โค้ชก็พยายามเน้นฟื้นฟูร่างกายให้กับทุกคนในทีม
เพราะว่าทุกคนก็ ปิดซีซั่นกันมาตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วครับ
เป้าหมายว่าก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสอง สองนัดนะครับ
เพื่อเรียกความมั่นใจแล้วก็ได้ ลองอะไรหลายอย่างเลยครับ
ส่วนทางยอนแอนเดอร์เซนครับเฮดโค้ชนอร์เวย์เยอรมนีของทีมชาติฮ่องกงนะครับ
ทีมอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้ง
สองเกมนี้จะแข่งวันที่ สิบห้า แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
นักเตะสำคัญก็หลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะนักเตะโอนสัญชาติครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางวาสนูนเยสครับนี่คือกองหลังลูกครึ่งอังกฤษเม็กซิโกครับ
ช่อง สามสิบสอง ทั้ง สอง นัดนะครับ สิบหก มิถุนายนเวลา สิบแปดนาฬิกาพบทีมชาติไต้หวันครับ
แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาพบทีมชาติฮ่องกงนะครับ
แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับคือเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติครับ
ยืนยันแล้วว่าจะมาถึงไทยเนี่ยในช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งก็เร็วกว่ากำหนดก็จริงๆเนี่ยกำหนดออกมาวันพรุ่งนี้
แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนก็ทำให้เจ้าเช็คจะมีเวลาได้ฝึกซ้อมมากขึ้นด้วยครับ
ครับอีกคนหนึ่งที่จะเดินทางมาวันพรุ่งนี้ก็คือชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ
ช่วงเช้าเลยนะครับมาต่อกันที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ